คุณผู้ชมครับส่วนคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
เป็นคดีฆ่าโหดหนุ่มสักลาย
แล้วก็เป็นเจ้าของอู่แต่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นการพาดหัวว่าถูกลวงให้ไปเอารถ
ก่อนจะถูกยิงกระหน่ำร่างพลุน
คราวนี้มีภาพเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
เผยภาพนี้ออกมาคุณผู้ชมไปดูวินาทีมรณะนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ลูกศรสีเขียวนี่ก็คือผู้เสียชีวิต
ก็คือนายพงพิพัฒน์เกษีสมอายุ สามสิบสอง ปี
ถูกยิงแล้วนะขณะที่เพื่อนยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ
แล้วก็ล้มไปแล้วนะครับคนที่ถูกยิงเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เพื่อนวิ่งหนีได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแล้วคุณดูสิ
ฝุ่นมันตลบเลยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยยิงเข้ามาหลายนัดเหลือเกินใช่
ถูกทั้งพื้นถูกทั้งกำแพงจนฝุ่นตลบเต็มไปหมดเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับกระหน่ำยิงเข้ามาหลายนัด
จากนั้นมีคนร้ายหนึ่งคนสวมเสื้อเชิดแขนยาว
ใช้ผ้าคาดปิดครึ่งหน้าเพื่อปิดบังใบหน้า
เดินเข้ามาที่ร่างของนายพงพิพัฒน์
เมื่อเห็นว่าเสียชีวิตแล้วจึงได้รีบหลบหนีไป
ลักษณะเหมือนมาเช็คงานนะครับ
เหตุการณ์นี้และคลิปนี้บันทึกไว้ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปด นาที
ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้เสียชีวิตรุดไปที่เกิดเหตุที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลทุ่งไสทองอำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
ก็ไปพบศพของนายพงพิพัฒน์นอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกกระสุนปืนลูกซองยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัด
ซึ่งเป็นกระสุนลูกปลายที่เจาะเข้าตามร่างกายกว่า ยี่สิบ แผลนะคุณ
เอวของผู้เสียชีวิตพบมีดหนึ่งเล่ม
ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับเพื่อนของนายพงพิพัฒน์เนี่ย
ถูกยิงเข้าที่ปลายคางหนึ่งนัดบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
อกจากนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบหมอนรองกระสุนปืนลูกซองหนึ่งชิ้น
หัวกระสุนขนาดเก้ามมอีกสองหัว
และปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกหนึ่งปลอกครับ
เพื่อนผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนโทร

ไปรับรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอคลองท่อม
นายพงพิพัฒน์ก็เลยชวนเขามาเป็นเพื่อนเพื่อมารับรถที่นี่ ค่ะ
เมื่อมาถึงบ้านที่เกิดเหตุก็ได้นำรถเข้ามาจอด
แล้วก็กำลังยืนดูเครื่องยนต์รถกันอยู่
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมาจากสวนปามใกล้บ้าน
ตัวเขาเองวิ่งหลบหนีคมกระสุนรอดตายมาได้นะครับ
เมื่อเสียงปืนสงบก็เห็นคนร้ายหนีไปแล้ว
รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ด้านตำรวจก็ตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิต

เรื่องนะหนึ่งเรื่องของยาเสพติด

เพราะตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิต
เคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมานะครับ

ก็คือขัดแย้งเรื่องของยาเสพติด
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของชู้สาว
เนื่องจากผู้เสียชีวิตมีภรรยาสี่คน

ผู้เสียชีวิตมีภรรยาสี่คน
จึงอาจจะเกิดการหึงหวงกัน

ทำให้ภรรยาคนก่อนหน้านี้มีความหึงหวงเกิดขึ้น

แล้วก็ทำให้ถูกนายพงพิพัฒน์ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ทุบรถยนต์เก่งที่ซื้อให้เหมือนกัน
และนอกจากนี้ผู้ตายมีภรรยาคนหนึ่งที่เป็นแม่ม่าย
สามีเคยติดคุกคดียาเสพติด
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุการสังหารได้เช่นเดียวกันนะครับ

จากลูกชายไม่เคยบอกให้ฟังถึงปัญหา

รับว่าลูกชายเคยถูกจับคดียาเสพติด

แม่บอกว่าก็ไม่พบว่าจะมีปัญหา

ไปที่บ้านของภรรยาทุกคน
และทั้งสี่คนไม่มีการเผชิญหน้ากันนะครับ

แต่นี่เป็นเปิดคลิปวินาทีมรณะออกมาแล้วนะครับ